ท่านผู้ชมครับตามต่อกันหน่อยนะฮะยังไงก็ต้องตามนะครับ
เรื่องราวของรัฐธิประหลาดที่ชัยภูมิของคนที่เป็นเจ้ารัฐธิเนี่ย
เขาเรียกตัวเองว่าพระบิดาชื่อโจเซฟ
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหคนเห็นภาพแล้วบอกโอ้โหไม่ไหวอย่างนี้
อยู่กันไปได้ยังไงนะฮะวันนี้เขาลงพื้นที่ตรวจสอบกันเป็นวันที่สองนะฮะ
หน่อยหนึ่งก็คือมีผู้หญิงคนนึงเขาตามหาแม่ของเขา
แม่เขาหายไปนานมาก สุดท้ายเนี่ยเอาไปเจอรู้ว่าแม่เนี่ยมาอยู่ที่ชัยภูมิ ใช่ค่ะ
อยู่กับเนี่ยตรงเนี้ยสำนักตรงเนี้ย พอมาเจอเนี่ยเฮ้ย
มันยิ่งกว่าที่คิดอีกมันเหมือนเป็นรัฐธิอะไรก็ไม่รู้
เจ้าสำนักเนี่ยเป็นผู้ชายแก่คนหนึ่งเรียกตัวเองเหมือนกับแต่งตัวเหมือนฤษีอะ ค่ะ
บอกเป็นพระบิดาชื่อโจเซฟแต่แม่ของเขาเนี่ยเขาต้องไปอยู่กับกลุ่มคนที่
มีกินฉี่กินขี้ใครกินเสมหะของของพระบิดาโจเซฟ
ไม่รู้จะพาแม่กลับมายังไงเลยไปบอกหมอปลา
หมอปลาประสานกับทางจังหวัดชายภูมิด้วยเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าก็ไป
เดี๋ยววันนี้ลงพื้นที่ตรวจวันที่สองเนี่ยศพอีกสิบเอ็ดศพอันนี้ต้องคุยกันใหญ่เลย
ใช่เพราะนี่คือเรื่องใหญ่นะคะไม่ใช่ข่าวที่เราจะมาพูดกันว่า
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณมันไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าคนที่ไปหลงเชื่อเนี่ยเขาได้รับผลกระทบเยอะเลยนะ

แต่คนก็ยังเชื่ออยู่นะลูกศิษย์ลูกหาที่ตอนนี้ยังเชื่ออยู่ยังเยอะนะ

แต่ว่าดูตรงนี้หน่อยย้อนไปดูหน่อยความคืบหน้ามีแน่
ย้อนไปดูเมื่อวานหน่อยตอนที่แบบไปเจอเขานะ
ทีมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของ
แล้วก็หมอปลาไปเนี่ยไปเจอลูกศิษย์เขาเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกัน
ประวงประวัติเดี๋ยวไล่ให้อีกทีนึงท่านอยู่กับเราไปเรื่อยนะครับ
ดูตรงนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เอาใหม่
รอญาติพี่น้องค่อยมาหมดก่อน อ๋ออ๋ออ๋อ เจ้าทั้งหลายนี่แหละ ไม่รู้ ทำทำไมจ๊ะทำไมจ๊ะ

ยังไงจ๊ะ

รู้ว่าท่านองค์พระบิดาเนี่ยก็คือ องค์พระ
มีหน้าที่สร้างโลกนี้

พี่ถึงคิดว่าท่านเป็นผู้สร้างโลกนี้ครับ
แล้วพวกเจ้านี่แหละ

สุดความสามารถแล้ว
เอาดินเอาอะไรมาสร้างโลกแห่งนี้ใช่ไหมจ๊ะ หอบมาทุกสิ่งทุกอย่าง สร้าง
ด้วยอะไรด้วยมือ ในโลกมนุษย์นี้
ว่ามันจะถึงเวลาแล้ว
นี่ฮะนี่เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของพระบิดาโจเซฟนะฮะ
อยู่ที่สำนักในพื้นที่ตำบลดงกลาง
อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
เขาบอกพระบิดาโจเซฟเนี่ยคือผู้มาสร้างโลก
เป็นผู้ที่อยู่เหนือผู้นำศาสนาในแบบ

ใช่เหมือนเขาปวลนาตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าสำนัก
ว่าเป็นพระบิดาของทุกศาสนาบนโลกใบนี้เลยค่ะพี่อุ๋ย
เป็นคนสร้างโลกด้วยรักษาโรคได้ด้วย
นี่ฮะแล้วดูดิเห็นไหม
ดูความความเชื่อของคนที่อยู่กับเขาตรงนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหคือทางทีมหมอปลาแล้วก็ทางฝ่ายปกครองจังหวัดชายภูมิ
เมื่อวานนี้ไปในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
เพื่อจะไปพาคุณยายน้อยนะคุณยายเนี่ยอายุแปดสิบนะครับ
ลูกสาวเนี่ยบอกให้ไปช่วยแม่หน่อยแม่อยู่รัฐธิประหลาด
ตรงนี้ไม่ยอมกลับบ้าน หายไปตั้งนานจนมาเจอว่าแม่อยู่ที่นี่
แล้วแม่ไม่ยอมกลับลูกศิษย์ที่อยู่ที่นี่เนี่ย
ลูกศิษย์ของพระบิดาโจเซฟเนี่ยไม่ยอมนะฮะไม่พอใจนะครับ
ตอนหมอปลามาถึงนี่ฮะคุณน้ำฟ้าก็มาด้วยภรรยา
ทนายภัยศาลเนี่ยเดินอยู่ข้างหน้านี่นะฮะ คือบางคนเนี่ยเข้ามานี่ประกบตัวหมอปลาแล้วนะนี่
ดูนี่ตรงนี้นะตอนหมอปลามาถึงจังหวะตรงนี้
หมอปลาบอกโอ้โหเหมือนกับจะต้อนรับขับสู้แต่ความจริงแล้วเนี่ยบีบแขนผมเข้าไป
แล้วดูหน้าตรงนี้ เหมือนในละครเลยจากหน้ายิ้มหน้าเปลี่ยนเลย
แล้วหมอปลาบอกเฮ้ยนี่คุณทำอย่างนี้คุณทำร้ายผมนะเนี่ยคุณคุณบีบคุณหยิก

มันมีจังหวะเปลี่ยนสีหน้าน่าตกใจเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
ลองฟังดูนะ ยิ้ม เชิญค่ะคุณหมอปลานะคะ ประคอง นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม แล้วหันไปแบบ
แต่พอหมอปลาเขารู้ตัวสะบัดแขนนี่ผู้หญิง

บอกว่าใครที่มานี่ต้องกราบพระบิดาก่อนนะ ต้องกราบก่อนนะ
แล้วกราบเนี่ยเขาจะมีท่าเฉพาะของเขาด้วยนะ
อันนี้อันนี้ถ้าเป็นผู้หญิง ต้องกราบเก้าครั้งแต่ดูที่มือนะฮะ
มือจะไม่เหมือนกันมือเขาจะหงายขึ้นปกติเราจะคว่ำลงใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะใช้มือขวาทับซ้ายถ้าผู้หญิงใช้ซ้ายทับขวา
ลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องกลับตั้งเก้าครั้งค่ะพี่อุ๋ย
ครั้งต้องเก้าครั้งนี่ฮะ
คือหมอปลาก็พยายามมาถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันยังไงกัน
อันนี้อันนี้ท่ากราบนะ แล้วก็ห้ามมองพระบิดาโจเซฟด้วยนะ
ตอนกราบอะห้ามมอง ห้ามมองด้วยนะ อันนี้ผู้ชาย
แม่ต้องหงายมือขึ้นนะ แล้วมีมือซ้ายมือขวาทับไม่เหมือนกัน ค่ะ
ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง โอ้โหเก้าครั้งเลยเหรอ เนี่ยห้ามมองหน้าพระบิดา
ใช่ค่ะมึนกันเลยค่ะ เนี่ยดูสิแค่เราดูภาพตรงนี้ก็เราก็แทบมึนละ ค่ะ
นี่นะฮะคือแต่มันมีปัญหามากกว่านั้นก็คือ
คนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะเขาจะเชื่อกันว่า
ถ้าไปกินปัสสาวะของพระบิดานะเอาคราบที่ไคลของ

อันนี้หลุมนะหลุมปัสสาวะเสมหะ
อะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้ไม่ค่อยอยากดู
โอ้โหเนี่ยคือลูกศิษย์ที่อยู่ที่นี่บอกหมอปลาไม่เชื่อใช่ไหม
นี่ไงรักษาโรคได้
จะทำให้เขาได้บงได้บุญอะไรต่างนานาตาม
เป็นยาวิเศษเอาหน้าก้มลงไปแล้วมีช้อนให้ตักค่ะ
ตักเสร็จเอามาใส่มือถูทาหน้า

เอาช้อนมาตักอย่างนี้เนี่ยมีช้อนเสียบเอาไว้ข้างเห็นไหมคะ

เขาบอกว่าที่เขาเริ่มเริ่มมาศรัทธาตรงนี้
แล้วก็เอามากินมาทามาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นเสมหะ
เป็นปัสสาวะของพระบิดาโจเซฟเนี่ย
เขามาเห็นตอนที่พระบิดาเนี่ยมาปัสสาวะตรงนี้
แล้วมันไม่ซึมไม่แห้งไปกับพื้นดิน

ทีมข่าวของเราก็เลยทำภาพให้ดูแบบนี้นะคะ
ราฟิกให้เข้าใจง่ายเพราะว่าเมื่อวานนี้คนก็จะเข้าใจผิดว่า

ทีมข่าวของเราตรวจสอบมาว่าไม่มีเรื่องของอุจจาระ
แต่ถึงแม้ว่าไม่มีอุจจาระแต่อย่างอื่นที่ขึ้นอยู่หน้าจอมันก็มันก็แย่แล้วค่ะ
สิ่งที่ให้ลูกศิษย์คิดกินคืออะไรบ้าง
คราบเหงื่อใครปัสสาวะน้ำลายเสมหะก้นบุหรี่

แล้วที่พอกตัวดินโครนและปัสสาวะ

เหมือนกับเขาก็จะมีหลุมของเขาแล้วพระบิดาก็จะมาปัสสาวะ
แล้วโอ้โหดูสิอันนี้อิทธิฤทธิ์
ดูความมีบุญบารมีเพราะว่าปัสสาวะแล้วเนี่ย
ถมน้ำลายอะไรมาแล้วก็แล้วแต่เนี่ย

มันใช่ไหมโอ้โหนี่ฮะ
คือเดี๋ยวมันจะมีช็อตที่

แล้วเขาเอามือมาถูขี้ใครอะอ่า
อันนี้ตอนที่เขาไปที่หลุมปัสสาวะนะ

คือตอนแรกนักข่าวของเราคิดว่า
ได้ขี้ใครมาคงจะเอาไปบูชา
หรืออะไรละมั้ง หรืออย่างมากก็พอกตัว

เข้าปากเลย เอาเข้าปากเลยอะ

แล้วคุณผู้ชมดูขี้ไคลก้อนเบอร์เรอ

ทีมข่าวตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะเอาเข้าปาก

แล้วเขาไม่อาบน้ำมาตั้งกี่

หลายเดือนนะโอ้โหนี่ฮะทุกผู้ชมครับ

ทางตำรวจสพคศก็มาด้วย

เรื่องญาติพ่อแม่พี่น้อง

พระบิดาเนี่ยขอเชิญไปโรงพัก

หรือว่าอะไรต่างนานาโดยเฉพาะเรื่องของศพ
ศพอีกเอาดูตอนที่พาตัวไปหน่อยนะฮะ

โอ้โหพี่อุ๋ยภาพนี้มันน่าใจหายตรงไหนรู้มั้ยคือมันไม่ใช่แค่พาพระบิดาไปดำเนินคดีนะ
คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าของลูกศิษย์นะ โดยเฉพาะนี่เสื้อฟ้า
และสีหน้าของลูกศิษย์แต่ละคนคือมาดึงเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
มาผลักเจ้าหน้าที่ออกและตะโกนว่าปล่อยพ่อกูปล่อยพ่อกู
คือจะไม่ให้จับพระบิดาของเขาไป

แล้วสีหน้าของลูกศิษย์แต่ละคนคุณผู้ชมลองดูนะคะ
โอ้โหมันเหมือนกับเขามันใจหายเลยอะทำไมอะทำไมถึงแบบทำไมอะ
คืออาจจะไม่น่าแปลกใจก็ตรงที่ถ้าเกิดว่าจะไม่น่าแปลกใจ
ก็คือว่าอย่างลูกสาวที่เขามาตามหาแม่เขา
คือเขาอยู่ที่นี่กันแบบไม่ได้เห็นโลกภายนอกอย่างอื่นแล้วนะฮะ
เขามีแต่พระบิดาโจเซฟอยู่ตรงนี้นะฮะ

เมื่อกี้เห็นเสื้อฟ้าใช่ไหมที่ว่าตอนแรกหมอปลามา
สีหน้าเขาปฏิกิริยาของลูกศิษย์เนี่ยค่ะ
นี่ตอนที่ตำรวจพาไปจะไปขึ้นรถเนี่ย

โอ้โหไปผลักไปดึงเจ้าหน้าที่เห็นไหม เห็นไหม

เขาจะไปกันไว้ให้ได้ไม่ให้พาไป

จะไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ที่จอดอยู่ด้านนอกนี้นะฮะ
นักข่าวก็พยายามถามนะอ่าอย่างเช่นแบบเอา
เป็นพระบิดาใช่ไหมแบบโอ้โหเป็นผู้ที่แบบ
เป็นผู้ที่ยังรู้ของทุกโลกเลย
เป็นผู้ที่เหนือศาสดาของทุกศาสนาเลยเนี่ย

ไม่รู้เหรอว่าไม่มียานทิพย์บ้างเหรอ

ผิดกฎหมาย แล้วแต่เขาจะใส่ไม่ห้าม เป็นอิสระ เออ อืมแล้วแล้วรู้ว่ามันไม่ถูกแล้วเตือนเขาไหมครับ เตือนเขาแล้ว เตือน เตือน เออ ไปเดินเร็วๆนะครับเดินเดินเร็วๆนะบอสเดินไปเร็วๆเลย เดี๋ยวจะค่อยค่อยสัมภาษณ์ครับ ตามมา เดินเร็วๆครับเดินเร็วๆครับ รู้อนาคตล่วงหน้าไหม ไม่รู้อนาคตแล้ว เห็นบอกว่ารู้อนาคต ไม่รู้ เออใครจะพูดว่ารู้ไปเลย ใครว่า

บิดาไม่รู้อนาคตแล้วใช่ไหมครับจะเกิดเรื่องวุ่นวาย กันคนไว้กันไว้กันไว้ เรายืนยันว่าเรายังบริสุทธิ์ใจ ไปเป็นโล่โล่โล่โล่ อย่าเพิ่งครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ ใช่สิ แม่คันข้างหน้าพี่พี่ แค่เดินขึ้นไป ขอขอขออนุญาตครับ
ผมไปด้วยพี่
นี่ฮะกว่าจะพาขึ้นรถได้นะ

โอ้โหเขาโกรธของเขามากพยายามทุกอย่าง
ตะโกนถามหาหมายจับก็มีนะ

แบบโอ้โหล่ำให้ออกมาเลยอะ
ด่าทอเจ้าหน้าที่ ใช่ สื่อมวลชนนี่ ร้องไห้เลยค่ะ
โดนหางเลขไปด้วยนะฮะเอาลองดูนะครับบรรยากาศตรงนี้นะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นค่ะพี่ ใช้ความรุนแรงดิ

ตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะรัฐธิประหลาดนะครับ
อยู่ที่ตำบลดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ

เจ้าหน้าที่บุกไปตรวจค้นตั้งแต่เมื่อวานนี้

หมายหลักก็คือการตรวจสอบเรื่องของศพสิบเอ็ดศพที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็การก่อตั้งพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ส่วนตัวของเจ้ารัฐธิเนี่ยที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นพระบิดาโจเซฟ

แต่ว่าเขาเรียกตัวเองว่าอย่างนี้คนที่นับถือศรัทธาอะไรที่เขาอยู่ด้วยกัน
เขาเรียกว่าอย่างนี้วันนี้ถูกดำเนินคดีอยู่นะฮะ

แต่ว่าดูภาพเหตุการณ์ย้อนไปดูเมื่อวานอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ

ไหววันนี้เนี่ยที่สำนักรัฐ
ประหลาดตรงนี้ วันนี้เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนในพื้นที่ชัย
ภูมินะมีแพทย์นิติเวศด้วยมีชุดพิสูจน์หลัก
หารด้วยตำรวจด้วยฝ่ายปกครองด้วย ลงพื้นที่

ผู้ราชการจังหวัดชายภูมินะฮะจุดสำคัญ
คือตรงนี้นะครับ โอ้โหโรงศพนะฮะเนี่ย คือเมื่อวานตอน ค่ะ

ในพื้นที่เนี่ยก็ยืนอยู่แถว
ศพนี่แหละ แล้วข้างในนี่มีศพจริง ๆ นะครับ
ผู้ชมครับสิบเอ็ดศพนะฮะ โอ้โหดูสิ วันนี้
เนี่ยลงมาสี่ชุดนะครับเจ้าหน้าที่

นะมาเก็บหลักฐานต่างในพื้นที่
แพทย์นิติเวศมาชนะสูตร
ศพสิบเอ็ดศพซึ่งต้องแบ่งที
เป็นสองชุดสองทีมนะครับ
เยอะเหลือเกิน มีเจ้าหน้าที่
ป่าไม้ด้วยป่าไม้นี่มา
ตรวจรังวัดพื้นที่นะฮะเพราะว่าตรง

เพิ่มเติมเข้าไปด้วยหรือไม่อย่างไร

สอบสวนนี่ฮะให้เจ้าหน้าที่

มาด้วยนะฮะช่วยเปิดโรงศพ
ทีละโลงก่อนเลย จะได้

เป็นยังไงกันบ้าง แล้วแต่

อยู่จริงนะครับก็นำ
พ่อขออนุญาต
สอบทั้งหมดสิบเอ็ดศพนะครับ แต่ละศ

ภาพเน่าเปื่อยแล้ว ขณะที่บาง
พเหลือแต่กระดูกก็มี นี่นะฮะ คือตามคำ
บอกเล่าของ คนที่อยู่ในพื้นที่ เนี่ยที่ ข้างในมีการออกอ่า

พระบิดาโจเซฟบอกว่าจะ
ต้องเก็บไว้เพื่อรอเวลาส่ง
สู่สวรรค์ แต่ที่ว่าน่าตกใจมากที่
สุดก็คือแต่ละโรงเนี่ยโดยเฉ
เพราะบางโลงที่เจอในวันนี้เนี่ยมีการต่อสายเพื่อจะให้น้ำเหลืองจากศพเนี่ย
มันไหลลงมาด้วยอะ ซึ่งไม่รู้เข้าไปทำอะไรบ้าง ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ฮะก็ต้องเอามาห่อผ้าด้านนอกนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปติดตามหาญาติอะไรกันต่อไป
สิบเอ็ดศพนะครับลำเลียงออกมาในวันนี้เนี่ย
จากการตรวจสอบข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะครับทั้งสิบเอ็ดศพศพแรกที่เจอนะครับ
เป็นศพที่ถูกเก็บไว้ในโลงที่โบกปูนทับด้วย
ศพนี้รู้ชื่อ เขาชื่อว่าพ่อกาถ้านับอายุนี่หนึ่งร้อยยี่สิบปีนะฮะ
เสียชีวิตมาห้าปีนะเป็นศพที่ถูกเก็บไว้ที่สำนักตรงนี้เนี่ย
เป็นศพแรก ส่วนอีกห้าศพ จะอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าศาลาใหญ่
ซึ่งห้าศพเนี่ยหนึ่งในห้าเนี่ยตรงสาราใหญ่เนี่ยนี่มีศพของคนนี้นะฮะ
นางวันหนันลาหรือว่ายายวันเป็นแม่ของตัวพระบิดาโจเซฟนั่นแหละ
แล้วยังมีศพแม่ของนายอำนาจที่อายุแปดสิบสามปีนะฮะ
เสียชีวิตจากโรคชรา เสียชีวิตตั้งแต่ปีหกศูนย์นะฮะ ค่ะ
เท่ากับศพอยู่ที่นี่เนี่ยมาห้าปีแล้วนะครับ
มีอีกศพหนึ่งนะครับเป็นศพของเด็กชายอายุแค่หนึ่งขวบสิบเจ็ดวัน
ชื่อเด็กชายจันทร์ ถูกบรรจุไว้ในถังสีน้ำเงินไม่ได้อยู่ในโรง
อยู่ในถังแบบนี้ ส่วนอีกสองศพ อยู่ในสาราเนี่ยนะฮะ
ยังไม่รู้ชื่อนะครับยังไม่รู้ญาตินะที่เป็นเจ้าของศพ
เป็นญาติของผู้ตาย นี่นะอ้าวไปต่อศพที่เจ็ดนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจออยู่ที่จุดที่เหมือนกับเป็นเป็นกระท่อมเป็นบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ของเขาอยู่ด้านหลังของตัวสำนักของพระบิดาโจเซฟ
ศพนี้เป็นศพผู้ชายนะครับถูกซ่อนไว้ในตัวบ้านนะ
แล้วครอบครัวของเขาเนี่ยก็อยู่แถวนี้นี่แหละเขาบอกเขาสร้างบ้านให้ศพอยู่
แต่ไม่มีใครมาอยู่ด้วยอืมศพที่แปดกับศพที่เก้า
เจ้าหน้าที่ไปเจออยู่ที่กระท่อมฝั่งตรงข้ามสาลาใหญ่
ศพนี้นะฮะศพหนึ่งเป็นผู้ชายอีกศพหนึ่งเป็นผู้หญิง
วางโลงเอาไว้คู่กัน แล้วที่น่าตกใจก็คือที่โลงเนี่ย
มีถังแกลลอนอยู่สองถัง ถูกเจาะเป็นรู เจาะออกมาจากโลง ค่ะ
เหมือนกับว่าเนี่ยจะให้ให้น้ำเหลืองจากศพที่อยู่ในโรงเนี่ย
มันไหลออกมาเพื่อจะลงถังอะ แล้วจะเอาน้ำเหลืองไปทำอะไรต่อ
โอ้โหไม่อยากจะคิด ถังสีดำข้างล่างน่ะเห็นไหม
คือบางข่าวก็บอกว่าเขาเอาไปเป็นส่วนผสมของยงของยาสมุนไพร
ที่เอามาให้ลูกศิษย์อะไรกิน โอ้ยถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะพี่อุ๋ย
ไม่อยากจะนึกเลยนะคะ บางข่าวก็บอกว่า เอาไปผสมผสมแล้วเอามาชะลงชะโลม
มาพอกมาอะไร โอ้ย คือเนี่ย นี่คนตาย คุณเก็บศพไว้อย่างนี้มัน
คือบางศพเขาก็แจ้งแจ้งตายบางศพก็ไม่แจ้งนะ
ใช่ค่ะอันนี้มันน่าจะเป็นความผิดตามกฎหมายนะ

ใช่ไหมนอกจากว่าคุณแจ้งตายถูกต้องเรียบร้อย
แล้วญาติพี่น้องเขาจะตั้งศพไว้ร้อยวันหรือว่าไม่เผาหรืออะไร
อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง ศพอื่นศพใครก็ไม่รู้ก็มี
ใช่อย่างศพแม่ของเขาถ้าเขาแจ้งตายแล้วเขาจะเก็บเอาไว้ก็
อันนั้นก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่ศพอื่นเนี่ยญาติเขารู้หรือเปล่า
ศพที่ศพที่สิบนะฮะศพที่สิบนี่อยู่ใกล้กับห้องน้ำ
ริมทางออกของสำนักตรงนี้นะครับเป็นศพของผู้หญิง
มันเหมือนกับเจ้าหน้าที่บอกเหมือนกับไปถูกซ่อนอยู่ด้านหลังกระท่อมนะ
แล้วก็ศพที่สิบเอ็ดนี่เป็นศพสุดท้ายนะครับทั้งหมดเจอสิบเอ็ดศพนะครับ
อยู่ในบ้านจุดที่อยู่หลังจากโอ้โหเป็นบ้านหลังที่ไกลจากสำนักที่สุดนะฮะ
เป็นศพของผู้ชายชื่อตาดวงเพิ่งอายุสี่สิบห้านะ
โรงศพถูกตั้งไว้ในกระท่อม ตามข้อมูลก็คือเสียชีวิตจากโรคพิษสุราเรื้อรัง
ศพนี้เนี่ย มีหลานสาวที่อายุยี่สิบหกปีนะที่อยู่ที่ ตรงนี้นี่แหละ
สำนักตรงนี้นี่แหละอยู่รัฐธิตรงเนี้ยเขาพักอยู่ในกระท่อมตรงนี้
อยู่กับศพของตาดวงด้วยอ่าหลานเขาบอกเขาอยู่กับตาของเขา
หลังจากลำเลียงศพออกมาจากจุดต่างนะครับเจ้าหน้าที่ก็ เอามาห่อผ้า
แล้วก็ใส่โลงนะเพื่อจะเอาไปฝังไว้ที่สุสานในพื้นที่อำเภอชุมแพร
จังหวัดขอนแก่นก่อนเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นก่อนเพื่อรอกระบวนการในการชนะสูตรพลิกศพ
ตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะแจ้งญาติที่แท้จริงเนี่ย
ให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
โอ้โหเรื่องของศพนี่สำคัญมากนะคะแล้วแต่ละศพที่อยู่ที่นี่เสียชีวิตได้อย่างไร
ญาติพี่น้องเขารู้ไหมว่าอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมถึงเก็บเอาไว้ที่นี่ตั้งนานนม นั่นน่ะสิ
โอ้โหเรื่องใหญ่นะคะเรื่องของศพเนี่ยค่ะสิบเอ็ดศพตรงนี้เดี๋ยวหาคำตอบให้ต่อ
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องของพิธีกรรมต่างที่ลูกศิษย์ลูกหาไปร่วมประกอบพิธีกรรม
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานคือเขาลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานแบบอย่างละเอียดเลยนะคะ
ก็ไล่เรียงไปเลยตั้งแต่ที่นั่งเข้าเฝ้า ที่นั่งเข้าเฝ้า นั่งเข้า ให้สมชื่อพระบิดาโจเซฟ
เนี่ยแล้วบ่อนี้ บ่อที่ลูกศิษย์เอาหน้าจุ่มลงไป เอาช้อนตักน้ำมาเทใส่มือแล้วเอามาถูหน้า
ที่เขาว่ากันว่าเป็นบ่อปัสสาวะ เพราะว่าพระบิดามาปัสสาวะแล้วมันไม่แห้งอ่ามันไม่แห้ง
หายไปกับพื้นดิน ก็เลยเชื่อว่าเป็นยาวิเศษ เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นบ่อความกว้าง โอ้โห
สักประมาณยี่สิบห้าคูณสามสิบเซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บตัวอย่าง ครับ
น้ำจากบ่อตรงนั้นน่ะ ว่ามันมีสารคัดหลั่งอะไรบ้าง มันมีสิ่งสกปรกอะไรบ้าง
มันมีสารปนเปื้อนอะไรบ้างที่ลูกศิษย์ลูกหาไปดื่มไปกินไปทาหน้ากันเนี่ยค่ะ ครับ
คุณวิรยุทธ์ปราณีนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็อยู่ตอนที่เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปตรวจนะคะ
นักข่าวของเราบอกว่ามันเหม็นจริงค่ะ คือไม่ใช่ว่าของวิเศษเป็นยาวิเศษแล้วไม่มีกลิ่นอะไรเลย เหรอ
เป็นยาวิเศษรักษาโรคได้มันไม่ใช่นะคะ มันเหม็นฉี่เลยค่ะพี่อุ๋ยคือกลิ่นมันชัดมากอะ มันก็เหม็นเนี่ยแหละ
คุณวิรยุทธ์นักข่าวของเราบอกว่ามันมันเหม็นอะ มันเหม็นค่ะทั้งปัสสาวะทั้งเสมหะกลิ่นมันหนักมาก มันก็คือปัสสาวะมันคือฉี่คน
เมื่อวานว่ากลิ่นแรงแล้ววันนี้กลิ่นยังอยู่เลยอะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บขี้บุหรี่ ที่พระบิดาโจเซฟเขี่ยทิ้งไว้
เก็บไปด้วยนะคะเพราะว่าเบื้องต้นก็คือลูกศิษย์เขาเอาไปกินด้วยนะคะ เขาเอาไปกินเป็นยานะคะ ขี้บุหรี่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เลยต้องเก็บไปหมดค่ะ ทั้งหมดนี้จะถูกส่งตรวจแล้วจะนำไปเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ที่อ้างตัวเป็นพระบิดาโจเซฟ
เกี่ยวกับเรื่องของการอวดอ้างรักษาโรคนี่มันก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อหาสำหรับเหตุการณ์นี้
วันนี้ปกติคนสูบบุหรี่นี่ก็แย่อยู่แล้วนะจะแย่สุขภาพร่างกายเนี่ย

นี่เอาขี้บุหรี่มากินเป็นยาเหรอโอ้โหแค่ฟังมันก็ค้านกันน่าดูแล้วนะ แต่แต่คนที่เขาเชื่อเขาเชื่อของเขาอะนะ
ทุกผู้ชมครับดูประวัติกันหน่อยนะครับพระบิดาโจเซฟเนี่ยหรือว่านายทวีเนี่ยนะฮะ
คือหลายคนอาจจะแปลกใจสงสัยว่าอยู่ดีเนี่ยมาเป็นพระบิดาโจเซฟตรงนี้ได้ยังไง
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับนายจำปาจำรัฐแนวเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองในพื้นที่ตะบนดงกลาง
เป็นพื้นที่ของสถานที่ตั้งตรงนี้นี่แหละ
คือทางลุงจำปาเนี่ยแกบอกว่าอย่างนี้
แกเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่มายี่สิบกว่าปี
ตัวของพระบิดาโจเซฟเนี่ยเขาเข้ามาตั้งสำนักปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปี สองพัน
ตอนนั้นที่มาเนี่ยมาตอนที่บวชเป็นพระอยู่
ปีสองห้าสามเจ็ดมาในพื้นที่เนี่ยเป็นพระสงฆ์มากับพระรูปอื่นอีกเก้ารูป
มีสมเนรอีกสองรูปลูกศิษย์อีกสิบเอ็ดคน
มาถึงพื้นที่หมู่สองตะบนดงกลางที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ ตอนนั้นลุงจำปาแกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะก็เห็น
ว่าเออแม่ดีจังเลยมีพระที่ทุดงเข้ามาที่นี่มากันตั้งหลายรูปก็อยาก
จะให้ อยู่ปฏิบัติธรรม ในพื้นที่เขาก็ขอจะเข้ามาปฏิบัติธรรมในพื้นที่
ด้วย ทางผู้ใหญ่บ้านก็เลยอนุญาตแล้วมันมีที่สาธารณประโยชน์อยู่แถว
นี้ ความจริงเนื้อที่ที่สาธารณประโยชน์ตรงนี้เนี่ยมันกว้างใหญ่ถึงสองร้อย
ก็เลยเนี่ยเขาขออนุญาตตั้งสำนักปฏิบัติธรรมใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งก็เลย
อนุญาตให้ตัวของ นายทวีตอนนั้นเป็นพระอยู่เนี่ยนะฮะพระบิดาโจเซฟตอน
นั้นเนี่ยนะเขาก็ขอใช้บางส่วนก็ตั้งสำนักปฏิบัติธรรมนะมีพระเก้ารูป
มีสมเนรสองรูปลูกศิษย์สิบเอ็ดคน อยู่ได้ปีเดียวนะเป็นพระอยู่เนี่ยนะอยู่
ปีเดียวออกบินทบาทรับบาทชาวโบ้งชาวบ้านมาทำบุญเนี่ยปรากฏ
ว่านายทวีหรือว่าพระทวีในตอนนั้นพฤติกรรมแปลกไปไม่ใช่เปลี่ยนไปนะ
ลุงจำปาแกบอกแปลกไป อยู่ดีๆบอกโอ้ยตอนเนี้ยนะพระพุทธศาสนาเนี่ยถึงเวลา
เขาตัดผมอะไรอีกไม่ได้แล้วเขาจะต้องศึกออกมา
แล้วก็เป็นพระบิดาเป็นผู้ที่มาสร้างโลก
แล้วเขาก็อ้างเหตุผลอะไรแบบเนี่ยถ้าบวชเป็นพระอยู่มันก็เหมือนกับขอทาน
ต้องออกไปขอข้าวชาวบ้านกิน เนี่ย อืม
แล้วก็ลูกสงลูกศิษย์พระสงฆ์อะไรที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นเนี่ย
ก็หายไปหมดเลยบางคนก็ศึกบางคนก็แยกย้ายบอกเอาไม่อยู่ด้วยแล้วเหลืออยู่คนเดียว ค่ะ
เหลืออยู่คนเดียวแล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะพฤติกรรมก็เป็นอย่างนี้
เอาผ้าแบบฤษีมาห่มนะแล้วก็มีพฤติกรรมแบบชอบ
ไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวบ้านให้กินบอกมีน้ำหมักสมุนไพรให้
ไม่รู้น้ำหมักจากไหนนะนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีใบประกงประกาศอะไรของเขาก็ไม่รู้
แต่วิธีการรักษาโรคให้กับชาวบ้านทีแรกบอกว่าเป็นยาสมุนไพรน้ำหมักสมุนไพรเนี่ย
มันวิปริตขึ้นไปเรื่อยจนชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาเลิกศรัทธาเขาไม่ไปยุ่งไม่ไปเกี่ยวด้วยเลย
ค่ะ แต่ปัญหาก็คือว่าชาวบ้านในพื้นที่ไม่มายุ่ง
แต่ที่อื่นมา แล้วก็มาอยู่กันแบบนี้ฮะทุกผู้ชมครับ
เขาก็ได้ยินข่าวว่ามีพระมาอยู่พระที่ศักดิ์สิทธิ์พระมีว่านมียากิน
เจ็บไข้ได้ป่วยมารักษาได้แต่ผมยังไม่ไปรักษาน้ำท่านเลย
ผมก็ถือว่าใกล้ชิดพอสมควรแต่ ดูไปดูมามาศึกแล้วผมก็เลย
ศรัทธาผมก็อ่อนลงเพราะว่า ว่าเป็นว่าเป็นพระแล้วทำไมมาศึก
ศึกแล้วก็มา ทำ ภารกิจของส่วนตัวไปอีกเรื่อยมา
ขณะเดียวกันนะครับเราก็ได้คุยกับน้องชายของพระบิดาโจเซฟ
น้องชายของนายทวีชื่อนายทองทิพย์อายุหกสิบสองปี
วันนี้ต้องมาฮะ หลังจากรู้ข่าวพี่ชาย ค่ะ
ไม่ได้มาที่สำนักนะมาที่โรงพัก ที่ตำรวจคุมตัวไปเมื่อวานนี้นะครับ
คือทางนายทองทิพย์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ตัวพี่ชายของเขาเนี่ยคือพระบิดาโจเซฟเนี่ย
บวชพระก่อนพระสงฆ์เนี่ยนะบวชตั้งแต่ปีสองห้า
ตอนบวชเป็นพระก็เดินทุดงตามป่านะไม่ได้จำวัดเลยนะไม่อยู่วัดนะ
เดินทุดงตามป่าอย่างเดียวปลีกวิเวกอย่างเดียว
หลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาบรรลุการปฏิบัติธรรม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไม่สามารถจะปลงผมอีกได้แล้วคือตัดผมไม่ได้แล้ว
แล้วก็ต้องไปนุ่งห่มเป็นฤษีไม่อยากไปขอข้าวใครกินด้วย
แล้วก็มีครูสองคนขอให้ศึกออกมาจากการเป็นพระซะนะ
โดย พ่อของเขาเนี่ยที่ชื่อพ่อกาที่เป็นศพแรกที่เจอในสำนัก
ก็ยังบอกให้ศึกเขาเลยตัดสินใจว่าศึกดีกว่า
เหมือนกับญาติพี่น้องหรือว่าครูเริ่มเห็นเอ๊ะชักแปลกขอให้ศึก
พอเขาศึกแล้วเนี่ยเขาบวชเป็นฤษีต่อนะฮะอืมอ่า
ปีสองห้าสามเจ็ดมาอยู่ที่คอนศาลที่ชายภูมิก็ศึกแล้วบวชเป็นฤษี
แล้วก็ศึกษาทางรัฐธิอะไรก็ไม่รู้ปีสองห้าสามเก้าเนี่ย
แต่ว่าถ้าน้องชายเขาบอกเขามาอยู่ชายภูมิสองห้าสามเก้านะ
แต่ทางผู้ใหญ่ในพื้นที่บอกมาตั้งแต่สองห้าสามเจ็ด ข้อมูลมันยังไม่ตรงกันตรงนี้เนี่ย ค่ะ
จนมีลูกศิษย์ลูกหาอะไรมากราบไหว้มาเลื่อมสายศรัทธาเข้ามาอยู่ในรัฐธิเนี่ย
ตอนที่เป็นฤษีเนี่ยน้องชายของ พระบิดาโจเซฟเนี่ยบอกว่า
ตัวพี่ชายของเขาใช้น้ำมนต์รักษาให้กับลูกศิษย์
เวลาที่มาหา ถามว่าน้ำมนต์มีอะไรบ้าง ช่วยบอกหน่อย
เขาบอกน้ำมนต์นี่ก็เป็นน้ำมนต์ทั่วไปนี่แหละ
แต่เรื่องการดื่มปัสสาวะไปดื่มเสมหะเอาขี้ไครของพระบิดาโจเซฟ
อะไรเอาไปกินอะไรพวกนี้เนี่ยน้องชายของ พระบิดาโจเซฟเนี่ยเขาบอกว่า
มันเพิ่งเกิดขึ้นตอนโควิดระบาดเองนะ
ตอนแรกให้กินน้ำมนต์ธรรมดานะเป็นน้ำหมักสมุนไพรอะไรพวกนี้ด้วย
แต่ไอ้พวกนี้ดื่มปัสสาวะเสมหะขี้ใครเนี่ย
มันเกิดขึ้นตอนการแพร่ระบาดของโควิด
เป็นเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยไปเห็นพระบิดาโจเซฟไปปัสสาวะที่หลุมปัสสาวะ
แล้วน้ำปัสสาวะมันไม่ซึมลงดิน เขาบอกโอ้โหนี่มันน้ำอมฤตชัด
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณเข็มมาสอน ลูกศิษย์ก็เลยศรัทธามาก ค่ะ
เอาทีนี้เรื่องศพอะ เรื่องศพที่อยู่ในสำนักอะ
ตัวน้องชายของเขาบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีศพเก็บไว้เยอะขนาดนี้
เท่าที่รู้เนี่ยรู้แค่ว่ามีศพของแม่กับของพ่อเท่านั้น
ยืนยันว่าศพของแม่เนี่ยทำตามประเพณีนะ
แจ้งถูกต้องทุกอย่างแต่ที่เก็บเอาไว้ที่นี่เนี่ย
เพราะไม่อยากเคลื่อนย้ายกลับบ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น
แกก็ไม่ได้ลบหลู่ศาสนา จะพูดอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้ลบหลู่ ใช่ใช่ใช่

แต่รู้จริงว่าศพแม่ตัวเองรู้
เพราะวันนั้นเนี่ย ปุ๊บมีการ สวด อยู่สามวัน แล้วคราวนี้ใช่สวดอยู่สามวันแล้วคราวนี้ ศพไม่ได้ฉีดฟอร์มาลิน อ่าแล้วก็เลย
การขนย้ายลำบาก เนี่ยเราเราคิดยังไงกับการการที่เขาตั้งเป็นลัทธิแบบนี้ครับ
เมื่อก่อนที่มาเห็นมันก็มันก็ดูดีนะที่มันก็มาเห็นก็ไม่เห็นแต่ความดีทั้งนั้นอะ
เห็นที่เขาอยู่ร่วมกันอย่าง มี การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เขาอยู่กันตั้งสามสี่สี่สิบคนเขาอยู่อย่างนั้นเขาเห็นแล้วเราก็ไม่เป็นทุกข์อะไร
ก็เห็นว่าท่านปกครองเออปกครองคนขนาดนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างนี้
ก็ถือว่าท่าน มีอานิสงส์มากละมั้ง เราก็ดีใจนะ
ทำไมน้องชายถึงให้การสนับสนุนขนาดนี้ล่ะคะ โอ้โห
น้องชายมีการถามกลับนักข่าวด้วยนะพี่อุ๋ยบอกไม่เคยเห็นข่าวเหรอ
ไม่เคยศึกษากันเหรอว่าน้ำปัสสาวะนี่มันดื่มได้
มันดื่มรักษาโรคไม่เคยเห็นข่าวกันเหรอมีการย้อนถามนักข่าวแบบนี้ด้วยนะ
แล้วมีการพูดแบบโอ้โหแบบนี้เขาดูแลปกครองคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาสามสิบกว่าคนได้เนี่ย
ต้องชื่นชมเขานะเหรอคะ คือไอ้ปัสสาวะดื่มได้อะไรเนี่ย
เคยเห็นข่าวฮะ ใช่แต่เขาเขาชี้แจงกันตลอดว่า แต่มันเป็นเฟคนิวส์ค่ะ
มันไม่จริงค่ะมันรักษาโรคอะไรไม่ได้ แล้วมาชื่นชมกันแบบนี้คือจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ
คือข่าวอื่นก็จะบอกเออเรื่องความเชื่อมันว่ากันไม่ได้ห้ามกันไม่ได้
แต่เรื่องนี้ดิฉันขอห้ามเลยดีกว่า ขอบอกว่าอย่าเชื่อเลยแล้วกัน
ขอฟันทงไปแบบนี้เลยดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันสกปรกอะเรื่องพื้นฐานเลย
มันสกปรกมากไปกินไปดื่มอะไรกันได้ยังไงแบบนี้คะมันอันตรายต่อสุขภาพของลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเลยนะ
แล้วก็คนในพื้นที่เขาไม่ได้เคารพนะคะพระบิดาโจเซฟอะไรเนี่ยนี่คนต่างถิ่นทั้งนั้นเลยนะ
สามสิบกว่าคนแล้วเป็นคนเท่าคนแก่ทั้งนั้นเลยทั้งหญิงทั้งชายอะ
คือถ้าคุณจะเป็นเจ้าสำนักเป็นอะไรเนี่ยเขาจะมาทำอย่างนี้คุณต้องห้ามเขา

คุณต้องบอกคุณจะเลื่อมสายศรัทธาเรื่องคำสอนอะไรเออนี่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าโอ๊ยอย่าไปดื่มไม่ได้นี่ไม่ได้เป็นน้ำอมริตไม่ได้น้ำศักดิ์สิทธิ์หรอก
นี่มันปัสสาวะของฉันอะไรอย่างนี้ต้องไปห้ามเขา
อ้างว่าลูกศิษย์ทำเอง

ลูกศิษย์ทำเองไอ้พิธีกรรมอะไรต่างเหล่านี้ไม่ได้ไปสอนไม่ได้ไปบอกให้ทำ
แต่ถ้าคุณเป็นเจ้ารัฐธิที่แบบเป็นพระบิดาจริงเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกอะ
คุณต้องห้ามลูกศิษย์ว่าอย่าไปทำแบบนี้มันสกปรกมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณ

ทีมข่าวของเรานะคะก็ไปที่บ้านของนายทวีที่อ้างตัวว่าเป็นพระบิดาพระบิดาเนี่ยค่ะ
เขาก็ไปที่ขอนแก่น อำเภอหนองเรือ ไปคุยกับนายสมพงศ์เป็นอาเขยของคนที่อ้างตัวเป็นพระบิดาโจเซฟหรือนาย ทวีเนี่ย นะคะ เขาเป็นคนขอนแก่น ครับ นั่ง จังซี่ล่ะ บ่เคยเห็นจักเท
นายสมพงศ์บอกว่าเพิ่งรู้เรื่องเมื่อคืนเลย หลังจากที่หมอปลาและเจ้าหน้าที่ไปที่สำนัก ของ พระบิดาโจ เซฟ ประมาณ สองเที่ยไล่ๆกันนั่นล่ะ
คือก่อนหน้านี้ นายสมพงศ์บอกว่า ก็มาสร้างบ้านอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของนายทวีหรือพระบิดาโจเซฟนี่แหละ
ตอนที่มาอยู่ก็ไม่เห็นนายทวีอยู่บ้านรู้แค่ว่าไปทำงานกรุงเทพแต่กลับมาที่ชุมแพรแล้วบวชเป็นพระ
แม่ของนายทวีเป็นโยมอุปถากคอยดูแลช่วงที่เป็นพระ จนผ่านไปได้สี่ปี
นายทวีเปลี่ยนไปเลย จากพระเป็นฤาษีค่ะ แล้วมีสำนักฤาษีที่ชัยภูมิ อืม

นักข่าวของเราก็เลยถามญาติคนนี้นายสมพงศ์คนนี้ว่า
พอเขาเปลี่ยนเป็นลือสีแล้วแล้วเคยไปหาเขาไหม

แล้วพอเปลี่ยนเป็นพระบิดาโจเซฟเนี่ยรู้เรื่องกับเขาไหมเคยไปไหม

เคยไปสำนักเคยไปหลายปีแล้วล่ะ
แต่ตอนนั้นมันไม่มีพฤติกรรมกินของเสียจากร่างกาย
ตอนนั้นสิ่ง ที่เห็น คือ มันมีแค่โอ่ง น้ำหมัก ถ้า ช่วงเพิ่นนั่นมาหลายๆก็บ่ไปดอกว่าบ่

ค่ะเขายืนยันว่าแต่ก่อนมันมีแค่โอ่งน้ำหมักผลไม้
ก็ให้คนที่เลื่อมใสสัทธาลูกศิษย์ลูกหาพระบิดาโจเซฟเนี่ยดื่มกิน
แต่บางคนเขาหายจากเจ็บไข้ได้ป่วยจริงนะ
ญาติบอกแบบนี้บางคนหายจริงนะ

นายสมพงศ์อาเขยของนายทวีเนี่ยบอกว่า
ส่วนตัว เชื่อเรื่องของ ฤษี แนวมันนี่เกิดขึ้นนี่ด้านหลังเอา
แต่ไม่เชื่อเรื่องของการกินของเสียจากร่างกาย
ว่าสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้

ช่วงนั้นว่าท่านมีแนวมันนี่เกิดขึ้น
มีแต่บักเอาบักแตงโมดิ

หัวตะทีผมจักมือขึ้นเนี่ย
บอกว่าหลานชายที่ผ่านมาเป็นคนดีมากชอบช่วยเหลือคนอื่น
หลังจากแม่เขาเสียไปเนี่ยก็น้องชายของนายทวีอะ
เคยไปขอศพแม่กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะอ่า
แต่นายทวีไม่ให้ ญาติบอกว่าก็ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
ก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไมนายทวีถึงเก็บรักษาศพของแม่เอาไว้เนิ่นนานขนาดนี้

ท่านผู้ชมฮะ ที่สพคศวันนี้

ดาหรือว่านายทวีเนี่ยถูกคุมตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
นี่นี่คือป้าลำไย

จะมีผู้หญิงสองคนอยู่ที่หลุมปัสสาวะนะ
ส่วนป้าลำไยเนี่ยตอนที่สื่อมวลชนกับหมอปลาไปเมื่อวานนี้

หยิบขี้ไครแล้วก็ก้มไปซดปัสสาวะของพระบิดาในหลุมตรงนี้ด้วยนะ

โอ้โหวันนี้มาที่สพคศ
บอกว่าต้องมาให้กำลังใจพระบิดา
แล้วก็เชื่อมั่นว่าพระบิดาเนี่ยเดี๋ยวต้องได้ประกันตัวออกมาแน่

ตอนนั่งอยู่ที่โรงพักนะครับ
บอกมารอพระบิดานะหมอปลามือปราบสัมภเวษีอืม
ที่ลูกสาวของคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่คนหนึ่งไปร้องเรียนบอกให้มาช่วยแม่เขาหน่อยเนี่ย
เจอป้าลำไยก็เลยไปคุยด้วย
โอ้โหป้าลำไยเจอหมอปลากับคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลานี่
ใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะ
บอกว่านี่แหละต้นเหตุที่ทำให้พระบิดาเนี่ยถูกดำเนินคดี
เป็นคนที่ก่อให้เกิดเรื่องวุ่นวายนะ

อยู่ด้วยความศรัทธาทำมาหากินกันเองเนี่ย

ให้เอารถให้เอาที่บ้านไปจำนองจำนำและเอามาให้พระบิดานี่จริงไหมครับ
มีแต่พวกปากหมาทั้งนั้นแหละที่มันพูด ไม่จริงเหรอ ไม่จริง
แล้วที่ว่าพระบิดาเสกเงินได้จริงไหมครับ อันนี้มีอยู่มีกินโดยไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไปขอใคร ไม่ที่พระบิดากล่าวอ้างว่าเขาสามารถ
เสกเงินได้นี่คือจริงไหมครับ อันนั้นไปถามคนที่พูดไม่ได้ต้องมาถามฉัน
ก็เขาว่าเขาเขาเคยมาตรงนี้ ก็เขาอะเขาอยู่ไหนเขาหรือว่าปากพูด
เขาพูดเป็นเหรอ เขามันเป็นเขาวัวเขาควาย เขาคนที่ให้ผม โอ้โหนี่
ป้าค่ะ นี่นี่โอ้โห ไม่มีแผ่วเลย โอ้โห
ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะท่านผู้ชมครับ คือบางจังหวะเนี่ยคุณน้ำฟ้า
ภรรยาหมอปลาก็พยายามเข้ามาคุยด้วยมาถามป้าลำไยบอกเอ๊ะป้าที่อยู่กันเนี่ย
ที่บอกป้าอยู่กันดีเนี่ยนะทำมาหากินอะไรกันเนี่ย
กันด้วยความศรัทธาเนี่ยป้าบุกรุกที่ของทางการเขาหรือเปล่า
บุกลุกป่าไหมพระบิดาเขาทำถูกต้องหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะฮะว่าป้าลำไยเนี่ย
จะสวนกลับคุณน้ำฟ้าว่ายังไงฮะ
บุกรุกพื้นที่ผิดไหมคะ ไม่เกี่ยวค่ะ อย่าปากเสีย
อย่าปากเสียไม่ได้บุกลุก
บ่ค่ะ นี่ โอ้โหป้า

ตอบแบบตอบกลับแต่ละ คำถามนี่แบบ ไม่เกี่ยวค่ะ
เป็นยังไงล่ะนี่ฮะ
อันนี้ก็เป็นความความเชื่อของป้าเขานะเขา

แต่ป้าแกก็โอ้ปากสุนัขบ้างแหละปากเสียบ้างแหละ
บอกไม่ได้บุกลุกที่ใช่ไหม
ไม่ได้มีการไปหลอกเงินใครอะไรยังไงนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ย

คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราเจออีกคนนึง

นางย้อยนางย้อยนี่นะครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็นคนที่อยู่ที่หลุมปัสสาวะ
ของพระบิดาต่อหน้าสื่อมวลชนด้วย

คุณอย่าตื้อได้ไหมพูดภาษาไทยกันรู้เรื่องไหม

พยายามจะไปคุยด้วยว่าเออเป็นยังไงบ้าง
เจ้าหน้าที่มาส่งมาตรวจพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตรงนี้หน่อย จ้า
ค่อยไว้เขาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ

เชิญค่ะเชิญทางนี้ค่ะเชิญ

เจอเมื่อวานไม่มีอะไรพูดเชิญค่ะเชิญ
ไม่แล้วเราอยู่ที่นี่ต่อเหรอครับ

คุณอย่าตื้อได้ไหมพูดภาษาไทยกันรู้เรื่องไหม

ไม่เจ้าหน้าที่เขามาบุกอ่า จ้า
ค่อยเข้าว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
เชิญค่ะค่ะเชิญเชิญเชิญ
นี่คุณวิรยุทธ์ย้อนมาดูพื้นที่ตรงสำนัก
หรือว่ารัฐธิของพระบิดาเขาอะนะ

ก็ไปเจอครอบครัวหนึ่งนะฮะ

นี่ฮะเขาบอกว่าแม้ว่าพระบิดาจะถูกคุมตัวไปแล้วเนี่ย
แต่เขากับครอบครัวจะอยู่ที่นี่กันต่อไป
อ่า เราก็เลยถามว่าเอาจะอยู่ยังไง
เกิดราชการเข้ามายึดพื้นที่คืนไปบุกรุก

เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าตรงนี้เขาจะตอบว่ายังไง

ไม่มีบ้านอยู่ อะไรนะครับ

มีลูกศิษย์อีกคนนึงที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ก็บอกว่าก็จะอยู่ที่นี่นะแล้ว

เอ่อเนี่ยฮะ

ที่อยู่ในสำนักตรงนี้ และเธออยู่กับศพมานานกว่าสี่ปี
โห นี่ เหลือแต่โลงแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่เอาศพไปแล้ว
เธอบอกว่าศพนี้คือศพตาของเธอ ตาของเธอเสียชีวิตตอนอายุสี่สิบ
เสียชีวิตไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว เธอเก็บศพของตาไว้
ตามความเชื่อของรัฐธิและตามคำสั่งของพระบิดาโจเซฟ
แล้วเธอก็บอกว่ารัฐธินี้เนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีนะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยเธอก็จะยังคงศรัทธาในตัวพระบิดาโจเซฟต่อไป
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ก็เฉยๆค่ะ
ที่ผ่านมาเราอยู่กับพระบิดาชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ อยู่ดีกินดี

สบายดีค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาเอาร่างตาออกไปเขาพูดกับเราว่ายังไงบ้าง
ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะคือปุบปับเข้ามาเลยค่ะ
เราเราอนุญาตไหมหรือว่ามีการร้องขอไหมว่าตาเขาอยากอยู่ที่นี่ตามคำสั่งเสียของเขาไงครับ
ก็ไม่รู้ค่ะ ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรค่ะ

ค่ะก็เราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้วถ้าเขาจะเอาไปนะคะ

แล้วถ้าเจ้าหน้าที่เขามาปิดล้อมพื้นที่แล้วก็ขับไล่พวกเราออกไปจะทำยังไง

ตอนนี้เรายังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวพระบิดาอยู่ไหมคะ

ลูกสาวของคุณยายน้อยนะฮะที่เขามาร้องขอความช่วยเหลือ

บอกกับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ก็มาจากการที่แม่เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์อยู่แล้ว
แล้วทีนี้พอมาเจอนายทวีเนี่ย
แล้วนายทวีเขาบอกเขาเป็นบีดาของพระเยซูอะไรอย่างนี้
เหมือนกับแม่ไปหลงเชื่อแล้วก็อยากปฏิบัติธรรมด้วย
แม่เนี่ยถึงขั้นบอกลูกสาวอันนี้ตอนที่โรงพัก
สพคศที่ถูกคุมตัวตั้งแต่เมื่อวานนี่นะฮะ
ลูกสาวของคุณยายน้อยบอกว่าแม่เนี่ยนะ
ตอนมาเจอ นายทวีเนี่ยถึงขั้นบอกกับลูกบอก
แม่พบทางขึ้นสวรรค์แล้ว ตอนแรกที่แม่ไปถึงเนี่ย

ปกติดีทุกอย่างเป็นคนรักสวยรักงามอยู่ที่บ้าน
ไปอยู่ที่รัฐธิของพระบิดาโจเซฟไม่ถึงสองเดือนแม่ไม่ยอมกลับบ้าน
นิสัยเปลี่ยนไปไม่รักสวยไม่รักงามไม่อาบน้ำด้วย
ที่สำคัญตอนไปเจอเนี่ยแม่ไม่ให้เธอเรียกว่าแม่นะให้เรียกว่ายาย
แล้วล่าสุดเนี่ย หลังจากกลับพามาที่บ้านเนี่ย
พากลับมาที่บ้านเนี่ยคือแม่เหมือนกับมีอาการสลึมสลือไปเลย
เหมือนกับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ต้องคอยดูแลเลยอะฮะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกสลึมสลือค่ะเหมือนคนเมายาอยู่ค่ะ เหมือนแกกำลังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแกอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตอนก่อนที่แกจะไปหาพระบิดานะครับแกยังปกติเหมือนเดิมไหม ปกติค่ะเป็นคุณยายที่น่ารักของลูกหลานค่ะ รักสวยรักงามรักสะอาด อืม ครับ
เข้าไปไม่ถึงสองเดือนค่ะเปลี่ยนเลยค่ะ
แป้งที่เคยทาก็ไม่ทา อันไหนกระโปรงสวยที่เคยใส่ก็ไม่ใส่
แกแบบปงทุกอย่างอะ แป้งก็ไม่ทาทำตัวเหี่ยวทำตัวเหมือนที่ออกข่าวเห็น
ตามสภาพมันเลยค่ะ ปรุงวางทุกอย่าง
ตอนที่เขาไปรักษาเนี่ยเขาบอกเขาป่วยเป็นอะไรครับพี่
คุณยายเข้าไปคุณยายไม่ป่วยคุณยายเข้าไปเพราะว่า
ไปเจอพ่อพระเยซูเพราะว่าคุณยายเคยถือศาสนาคริสต์มาก่อน
ท่านท่านเข้าไปเจอท่านไปเจอว่าพ่อของพระเยซูท่านก็เลยอยู่เลยท่านไม่ป่วยค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเปลี่ยนไปเลยค่ะ คือเขาบอกว่าพระบิดานี่คือพ่อของพระเยซู อ๋อก็คือพอไปไปก็เปลี่ยนไปเลย นี่ฮะ วันนี้เธอบอกต้องพาแม่ ไปสู่กระบวนการ
รักษาเลย ออกมาจากลัทธิตรงนั้นเนี่ยดูสลึมสดือดู อืม
ไหนอะไรประมาณอย่างนี้เลยฮะ ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ลูกหลานเวลาที่คุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ไป เชื่ออะไรแบบนี้
คือตอนแรกก็เหมือนกับหลายคนก็บอกก็ปล่อยไง

เป็นความสุขของแม่เป็นความสุขของญาติผู้ใหญ่ของเรา
ความเชื่อมันว่ากันไม่ได้มันไม่เข้าใครออกใคร

แต่พอปล่อยไปยาวแล้วมาเจอกับรัฐธิประหลาดแบบนี้
มาเจอกับรัฐธิแบบนี้ถึงแม้ว่าลูกศิษย์ลูกหาจะพยายามอ้างว่า
บิดาโจเซฟหรือพ่อของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไร

สิ่งต่างเหล่านี้พิธีกรรมต่างเหล่านี้
พฤติกรรมคำสอนที่อ้างว่ารักษาโรคได้
พิธีกรรมที่มันสกปรกแบบนี้มันผิดกฎหมายนะคะ
มันผิดกฎหมายแล้วก็ถูกดำเนินคดีเนี่ยตั้งสี่ข้อหา
เนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนิดนึง
คือลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ยังไปที่โรงพักนะ
เขาก็ไปให้กำลังใจพระบิดาของเขา

ที่สพคศ พระบิดาโจเซฟหรือว่านายทวีวัยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ก็นั่งนิ่งไม่พูดไม่จาไม่อะไร
แต่ว่าทนายภัยศาลทีมงานของหมอปลาก็
ก็พยายามที่จะอธิบายเรื่องของข้อกฎหมายให้ฟัง
พระบิดาโจเซฟก็พยายามจะชี้แจงในมุมของเขา
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
นี่นะคะทีนี้ค่ะพอช่วงเย็นสักสี่โมงครึ่ง
ตำรวจนำตัวพระบิดาโจเซฟออกจากห้องสอบสวน
นำตัวขึ้นรถไปส่งที่ศาลภูเขียว
ตำรวจแจ้งสี่ข้อหานะคะ

คุณผู้ชมสี่ข้อหาที่โดนไปมีอะไรบ้าง
บุกรุกที่สาธารณประโยชน์ สอง
เป็นความผิดตามพรบเวชกรรม
เรื่องของการอวดอ้างในการรักษาโรคอะค่ะ

ไม่ใช่อยู่ดีจะไปเก็บศพของใครเขาไว้ได้นะคะ

เคลื่อนย้ายศพจัดการศพเนี่ยค่ะ
ข้อหาร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค

เบื้องต้นสี่ข้อหานี้นะคะ
นำตัวส่งสารภูเขียวสารคัดค้านการประกันตัว
ก็ไปสารไม่ทันมันเย็นแล้วอะค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยต้องควบคุมตัวเอาไว้ที่ศาลจังหวัดภูเขียว
ไปขึ้นศาลไม่ทันอืมช่วงที่นำตัวออกมาเนี่ย
นักข่าวพยายามจะถามหลายเรื่อง
เรื่องของการไม่อาบน้ำเรื่องของการให้ลูกศิษย์กินปัสสาวะ
คือหลายอย่างที่ถามแล้วก็ถามเลยว่าถ้าตัวเองเป็นพระบิดา
ของทุกศาสนาบนโลกใบนี้ ก็ต้องรู้สิว่าตัวเองจะโดนจับ
รู้ไหม ก็ต้องหลบเลี่ยงได้สิ
เขาตอบไหมลองฟังดูค่ะ
ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมจะเห็นภาพนะคะ ขออนุญาตครับ พระบิดาพระบิดาให้เขากินสิ่งปฏิกูลจริงไหมคะ ได้อาบน้ำหรือยังคะ หลังจากนี้จะไป ได้อาบน้ำหรือยัง หลังจากนี้จะไปอยู่ที่ไหนครับ เห็นว่าไม่ได้อาบน้ำนานแล้วออกไป

จะมีการโกนผมไหมคะพระบิดาคะ พระบิดา
พระบิดากล้ากินฉี่ตัวเองไหมครับ

บอกอะไรบ้างไหมคะพระบิดา พระบิดาให้ลูกศิษย์กินฉี่จริงไหมคะ พระบิดาวันนี้
รักษาโรคอะไรได้บ้างครับ พระบิดาค่ะกังวลไหมคะถ้าติดคุก
ผมนะคะเยอะเลยอยากบอกอะไรไหมคะ ได้ได้ทำนายตัวเองไหมว่าติดคุกอะครับ อ่าพระบิดารู้อนาคตล่วงหน้า รู้อนาคตล่วงหน้าหรือเปล่าครับ

ไม่ตอบสักคำถามเลยนักข่าวยิงคำถามเยอะมาก

นี่อายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้าใช่ไหม

อันนี้โดนไปสี่ข้อหาเบื้องต้นนะคะ
ทีนี้ถามว่าตกลงแล้วได้ประกันตัวหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงแรกที่เราตามข่าวกันมา
เหมือนกับว่าเอ๊ะยื่นเงินหลักทรัพย์ในการประกันตัวไม่ทันหรือเปล่า

เพราะว่ามีการคัดค้างการประกันตัวแต่ทีมข่าวของเรา

แล้วก็เนี่ยคงจะเดินทางกลับหรืออย่างไร
เดี๋ยวเราตามให้เพราะว่าตอนนี้นักข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่อยู่
เอาเป็นว่าได้ประกันตัว แต่ก็มีสี่ข้อหานะขณะนี้ ที่ถ้าตำรวจเรียกคุณก็ต้องมานะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นักข่าวถามมีอะไรจะให้กำลังใจลูกศิษย์ไหม
บิดาอาจจะคิดในใจบอกให้กำลังใจฉันก่อน
ตอนนี้ฉันต้องการกำลังใจที่สุดหรือไง
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะ
นี่ปีสองพันยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ดูสำนักปฏิบัติธรรมของพระบิดาโจเซฟหน่อยนะ
สำนักที่เป็นรัฐธิประหลาดเนี่ยอยู่ที่ตำบลดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปสำรวจในวันนี้นะครับ
เขาเรียกว่าสำนักปฏิบัติธรรมทุ่งยั้งเมืองสังนะ
ชื่อสำนักเขานะฮะสำนักปฏิบัติธรรมทุ่งยั้งเมืองฝัง
เป็นสำนักของพระบิดาโจเซฟ อยู่ในพื้นที่ ป่าสาธารณะของหมู่บ้านกุดแคนในพื้นที่หมู่สอง
ตำบลดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน
กับอีกสี่สิบสองจุดเจ็ดเก้าตารางวา พื้นที่ป่าสาธารณะตรงนี้เนี่ยนะครับ
เป็นที่ตั้งของสำนักนะที่อยู่ห่างจากอบตดงกลางแค่แปดร้อยเมตรนะฮะ
อ่าแล้วต้องขับรถเข้าไปจากถนนลาดยางอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนี่นะครับ
ส่วนด้านในนะครับที่บริเวณสำนักเนี่ย
จะมีการสร้างกระท่อมที่พักของลูกศิษย์อยู่ประมาณสามสิบหลัง
กระจายอยู่ในพื้นที่ สามสิบ หลังนะฮะพื้นที่ สามสิบเอ็ด ไร่
จากการสำรวจพบว่ากระท่อมที่เจอศพจุดแรกอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
จะเป็นกระท่อมทั้งหมดสี่หลังเจ้าหน้าที่เจอโลงบรรจุศพอยู่สองศพ
ถัดมาจุดที่สองเป็นโรงนอนพบโรงบรรจุศพห้าศพ
หนึ่งในนั้นคือศพของยายวันที่เสียชีวิตตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์
ยายวันคือแม่ของตัวพระบิดาโจเซฟ จุดที่สามมีกระท่อมอยู่หนึ่งหลัง
พบโลงบรรจุศพอีกสองศพจุดที่สี่อยู่ในพื้นที่ป่านะครับ
ไปเจอศพของในกาหรือว่าพ่อกาที่เขาเรียกกันที่พระบิดา
เขาเรียกอะอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีแต่คาดว่าตอนเสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าปีนะฮะลักษณะก่ออิดโบกปูนปิดทับเอาไว้นะครับ
คนอีสานเขาเรียกว่าเบ้านะลูกศิษย์ให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าของศพนี้เนี่ย
คือผู้บุกเบิกสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา อ่า ค่ะ
แล้วก็เป็นศพแรกที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ จุดที่ห้า
เป็นส่วนอาสมของตัวพระบิดาโจเซฟเองเป็นจุดที่หมอปลากับเจ้าหน้าที่เข้าไปเมื่อวาน
แล้วไปเจอหลุมปัสสาวะแล้วก็เสมหะ
ที่ลูกศิษย์เขามาทำให้ดูอะนี่นะฮะ
แล้วก็มีจุดที่หกนะครับมีกระท่อมอยู่เจ็ดหลัง
แล้วก็พบศพที่ถูกเก็บเอาไว้หนึ่งศพจุดที่เจ็ด
เป็นโรงครัวสำหรับทำกับข้าวเลี้ยงคนที่อาศัยอยู่ในสำนัก
แล้วก็มีการทำขนมห่อด้วยนะค่ะอุ้ยทำขนมห่อ
ห่อละห้าบาทสิบบาทบอกมีถั่วตัดก็มีข้าวเกลียบก็มี
ขนมขบเคี้ยวก็มีถามว่าเอาทำแล้วเอาไปไหนกินกันเอง
เอาไปไหนเขาบอกว่าเอาไปขายให้กับคนในหมู่บ้าน
โอ้ทีนี้คิดตามเลย ส่วนผสมมีอะไรบ้างเนี่ย
เออจริงพี่อุ๋ย ต้องขออภัยคิดตามจริง หรือเราควรจะหยุดไว้แค่นี้
นี่ฮะมีอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดคอกสัตว์อ่า
พระบิดาโจเซฟเนี่ยเขาบอกเขาให้ลูกศิษย์เนี่ยเลี้ยงเอาไว้นะ
มีวัวสิบตัว แล้วมีเลี้ยงผาอีกสิบตัวนะ เออ ค่ะ
เรียงผานี่รู้สึกจะสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยหรือเปล่า
นี่ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับนี่นะฮะ
อะตามเรื่องนี้กันต่ออีกหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่า
พระบิดาได้ประกันตัวแล้วไปไหนเอ๊ะไม่แน่ใจพี่อุ๋ยว่า ครับ
หายตัวได้หรือเปล่า ทีมข่าวของเราส่งข้อความคุยกันในกรุ๊ปไลน์ หายตัวเลยเหรอ อืม
พระบิดาล่องหน ได้ประกันตัวออกมาแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ อุ้ยตายแล้ว
ไม่เจอตัวเลยจริงนี่นักข่าวของเราตามไปที่สำนักบอกไม่เจอ
หมอปลาไปที่สำนักบอกไม่อยู่ หรือล่องหนหายตัวหมอปลายังไม่เห็นเลยเหรอ
เดี๋ยวตามให้ค่ะได้ประกันตัวแล้วไปไหนค่ะ อะคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ที่สำนักปฏิบัติธรรมของพระบิดาเนี่ยนะคะ ทีมอ่า รู้สึกหมอปลาจะอยู่ที่สำนักนะ
หมอปลาอยู่ที่บอกว่าร่องหนหรือเปล่าพระบิดาเนี่ย ต้องฟังหมอปลา
นี่นี่สดตอนนี้เลย ฟังหมอปลาหน่อยเมื่อกลางวันเจอป้าลำไยไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตอนนี้ว่ายังไงบ้าง ก็รอลุ้นว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า วันนี้เราไปสำรวจตอนกลางคืนดูไหมครับ
ก็อยากจะไป นะแต่ไม่รู้กี่รอบกลิ่นรุนแรงมาก
กลิ่นรุนแรงมากโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมรับอาสานะครับให้หมอปลานำก่อนเลยครับ
เอ่อให้นักข่าวดีกว่าฮะผม เดี๋ยวบริเวณด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วน
จุดที่เขาเก็บศพใช่ไหมคะที่หมอปลา ตรงเนี้ยเขาเก็บไว้ทั้งห้าศพ
จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าจุดที่หมอปลาจะเข้ามาสำรวจตอนกลางคืนนี้นะครับภายในด้านในของสารานี้เป็นสาราใหญ่นะครับ
มีศพก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวานนี้มีอยู่ทั้งหมดห้าศพด้วยกันนะครับ มีเต็นท์มีเตียงนอนของบรรดาลูกศิษย์นะครับ
ที่นอนอยู่เขาก็ใช้ชีวิตกันปกตินะครับนี่ฮะถ้าดูยังยังมีคนนอนอยู่เลย แสดงว่าเพิ่งมานอน
เพราะว่าเมื่อกี้นักข่าวมาไม่มีมา อ๋อ ตอนนี้ยังมีลูกศิษย์อยู่ใช่ไหมคะพี่หมอปลา
ก็ยังมีลูกศิษย์นอนอยู่นะ นี่นะครับสภาพความอยู่นะครับ
ก็จะมีการนอนกลางมุ้งอยู่ แต่แต่เมื่อช่วงค่ำๆเนี่ยไม่มีคนมาไหม
ใช่เหรอซึ่งว่าทีมงานได้มาสำรวจแล้วก็คิดว่าคนจะไม่มีนอน
ตรงนี้แล้ว แล้วเพิ่งน่าจะเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เอง
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าลูกศิษย์เขานอนได้ไงเพราะกลิ่นรุนแรงมากนะครับ
ไม่ได้กลัวผีนะแต่กลัวกลิ่นตรงนี้ครับหมอปลาไม่กลัวผีเหรอที่นี่ครับ

กลัวทานอะไรแล้วมันอ้วกมาฮะ อืมอืม

ซึ่งถ้ามันป่วยตรงนี้จริง

เพราะโรคอันนี้มันติดต่อทางน้ำลายอยู่แล้วครับ

แมงป่องนะ อ๋อแมงป่อง แมงป่องนะแมงป่องนะ โอเค เดี๋ยวพี่หมอปลาลองพูดคุยกับทางลูกศิษย์ อ่าเท่าที่ผมอยู่เนี่ยยังได้กลิ่นอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปสอบถาม พี่ครับสวัสดีครับขออนุญาตหน่อยครับนิดแป๊บเดียว จะสอบถาม
นิดนึงครับว่า เอ่อ วัน
ที่มานอนเนี่ยครับปกติเรานอนที่
ดูยังไง

ทุกครั้งที่นอนเนี่ยครับศพก็ยังวางไว้ตรงนั้นใช่ไหมครับ

แล้วเรารู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกอะไรบ้าง บ่ซื่อ
บอกว่า ทำไม

วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเอาศพออกไปแล้วเนี่ย
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ

ทำไมอะครับ
ไม่มีปัญหากับผู้แก่ตกอย่างเพื่อน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่พระบิดาได้มีการประกันตัว ก็สบายใจ
อยากกำลังใจยายบ้างครับ ก็อยากให้
มันบอกมีความเก่า

ผลงมขาไป โอเคนี่นะครับก็เป็นแสงสีนะครับตอนที่
อยู่บ้านเหรอ ใกล้ๆนี่ใกล้

ลูกเห็นด้วยหรือมานอนให้ตา ลูกที่ ลูกบอก ไปยังเยอะ เราไม่ถึงลูกบ้างเหรอ
สัญญาณอาจจะติดขัดหน่อยนะฮะ

เหมือนกับว่าเราเคยชินไปแล้วหรือว่ายังไงคะ
ผมยกแล้วได้ไหมพี่
เดี๋ยวเราจะไปดูที่นอนของพระพระบิดาไหม

แต่แต่ทางนี้มันจะผ่านเนี่ยมันต้องผ่าน

ครับครับ โอเคโอเคอยากรู้โลงศพใช่ไหม ครับปรากฏว่า

ตอนนี้บรรยากาศที่หมอปลาได้พาทีมข่าวนะคะมาดู
บรรยากาศที่มีการเก็บศพไว้นะคะ
อยู่ข้างกับที่พักของ
พระบิดานะคะคุณผู้ชมค่ะ มันแบบไม่ไม่ไหวครับมันไม่ไหวครับ ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับ ซึ่ง แรงมากครับแรงมากครับ ซึ่งในนั้นมีตั้งสี่ศพก็ต้อง
เวณข้างข้างตรงนี้นะคะก็จะเต็มไปด้วย
ข้าวของค่ะพระบิดานะครับจะกลับมานอนที่นี่ทุกครั้งนะครับ
ซึ่งเตียงนี่แปลกมากมากครับคือยังไงครับ
คือจะอยู่ใกล้กับศพเลยอยู่ใกล้กับศพอืม
แต่เขาบอกว่าถ้าใครไปเหยียบย่ำที่นอนพระบิดาเนี่ยจะมีอันเป็นไป
จริงครับครับพอเหยียบปั๊บพระบิดา ไปเลย
ไปที่ศาลเลยครับ ไม่ไม่ใช่คนเหยียบ ไม่ใช่คนเหยียบพระบิดาครับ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
รู้สึกเหม็น เหม็นมากเหม็นมากแบบโหย เหม็นมากมากเหม็นมากมาก
และอีกอย่างสัตว์เลื้อยคานเยอะมากเมื่อกี้เจอแมงป่องตัวใหญ่มาก
ขาบก็มีฮะสัตว์เลื้อยคลานเยอะมาก ซึ่งจุดนี้ก็จะมีเครื่องรางของพระบิดาเยอะแยะ
ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากเลย
กลับไปอยู่บ้านเราเถอะครับกลับ
มันไม่คุ้มเลยไปอยู่เนี่ย

หลังจากที่พี่หมอปลาทำมาหลายเคสช่วยคนมาหลายเคสอะค่ะ อันนี้เป็นเคสแรกไหมคะที่ที่เจอ มันหลายเคสแต่แต่ละเคสในฟาร์มแตก

ทางภาคเหนืออาทิตย์นี้เคสใหญ่เหมือนกัน
คอยฝากติดตามทางข่าวของเราก็แล้วกัน

อันนั้นคือเป็นแม่เขาไหมอะเฮ้ยแม่เขา
อันนู้นไม่ใช่เหรอ อันนี้แม่แม่วันแม่วัน อ๋อ ไปดูไปไปดูแม่วัน
แต่เบื้องตอนนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ได้มีการ เก็บศพ ไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ อันนี้นะครับ ผู้ชมผมได้ที่ แล้วก็กำลังเดินไปที่นี่จะเป็น เป็นโลงแก้ว นะครับเป็นโลง กระจกนะครับหมอปลากำลังสำรวจซึ่งก่อนหน้านี้ครับโลงนี้คือโลงที่บรรจุ แม่ แม่วัน คือใครครับ ค่ะ ส่วนตรง นี้ก็จะเป็น แม่ครับ แม่วันครับ แม่วันก็คือแม่ของพระบิดา แม่วัน ตาย ปีหก เออ นี่นะฮะแม่วันนันลานะครับ หลังจากเสียชีวิตแล้วนะครับ เออ
ทางพระบิดานะครับได้มีการนำศพของแม่ตัวเองเนี่ย
มาวางไว้บรรจุใส่โลงแก้ว ตั้งแปดสิงหาสองห้าหกศูนย์
กลับห้าปีแล้วแม่วันอะ อืม นะครับ เขามาไว้ปีหกหนึ่ง อืม
โอเค นี่ครับ นี่คือบรรยากาศรอบนะฮะ
นี้แล้วนะครับ ทุกคนจะเข้ามานอนอยู่ภายในมุ้งนะครับตั้งแต่เหมือนศพนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมดู ดูนะครับ อันนี้คือมุ้งคา ปิดตรงมันอยู่ที่นอนเลยครับ แต่ที่ดูเนี่ยไม่มีใครมานอนเลยนะครับ ในโรงเรือน เมื่อกี้เขาลุกไปแล้ว โอ้เออพี่บอบลาคะอันนี้
อันนี้คือเขาว่าดองดองดองหัวเลียงผาไว้
อันนี้ก็คือโรคโรคที่ผักคุณนี่ขายไว้

เดี๋ยวขอเป็นข้อมูลนิดนึงตอนนี้หลังจากที่มีการเดินมา
ได้มีการสัมผัสอะไรแบบสิ่งแปลกประหลาดอะไรบ้างไหมตอนนี้คะ
สัมผัสแต่ความสกปรกโสโครกเท่านั้นแล้วก็กลิ่นที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
แต่ผีเนี่ยผมไม่สัมผัสเลยผมคิดว่าผีเขาคงไปผุดไปเกิดได้แหละ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมพระบิดาถึงเชื่อว่า
เอาศพมาวางไว้ที่นี้แล้วศพจะได้ขึ้นสวรรค์เราเราก็งงในสิ่งที่พระบิดาเขาสอนนะฮะ โอเค โอเค อันนี้ก็คือเราเราดูสำรวจนี่ก็คือเป็นรูปของ เป็นรูปของพระบิดาแต่ละ แต่ละปราง

อ๋อโอเคค่ะ เออ ระวังแมง

หรือว่าพระบิดาจะมากลายร่างเป็นแมงป่อง

นี่นะฮะสงสัยพระบิดาส่งสาวก

คงไม่มาหรอก อันนี้ก็ต้องระวังใช่ไหม

ระวัง แต่ว่าลูกศิษย์ที่นอนอย่างนี้ก็ต้องระวังด้วย

แต่ผมคิดว่านะเขาคงไม่ระวังหรอก
ขนาดฉี่กับเสลดน้ำลายเขายังกินได้

ล่าสุดมีไม่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นกวางหรือว่าเลี้ยงผาด้วยใช่ไหมที่มี
แต่ตอนนั้นคนนั้นเผลอพูดว่าหัวเรียงผา
ซึ่งถ้าเป็นหัวเรียงผาจริงเนี่ยผิดกฎหมาย
แต่พอเราบอกว่าเฮ้ยมันบวชเลี้ยงผาผิดกฎหมาย
เขาก็เปลี่ยนว่าเป็นหัวฟางแทนไม่รู้เป็นหัวอะไร
ถ้าให้เดินเข้ามาคนเดียวเนี่ยกล้าเข้ามาไหม

ดูนะดูสภาพแมงป่องฮะน่าจะเอาไปดองอะไรสักอย่างนะ
หมอปลาจนถึงตรงนี้ให้เดินมาวนมาอีกรอบเหมือนกัน

พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกครับ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมันจะมาอยู่สถานที่สกปรก

แล้วคนที่แอบอ้างให้กินขี้ใครกินน้ำ
คือไม่รู้จักพันธนายังไง
คือผมเชื่อว่าคนที่ติดตามข่าวนี้อยู่
ทานอาหารอยู่เนี่ยต้องมีการอาเจียนออกมาแน่นอนฮะ
หมอปลาไม่เชื่อหรอกครับว่ามันคือโอสดมันคือยารักษาโรค

มันคือสิ่งสกปรกโสโคกของร่างกายครับ

อยากบอกอยากจะเตือนลูกศิษย์ด้วย

ใครที่เคยมากินโอสดกินฉี่เขาเนี่ย

และหลังจากนั้นก็ไปปรึกษาหมอจิตเวทด้วย
เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะมีเกี่ยวกับจิตเวทแน่นอน
เพราะเชื่ออะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ
ดาวันนี้ปล่อยตัวออกมาแล้ว
พระบิดาเมื่อคืนได้ข่าวว่าบรรทมที่คุกเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะ
ยังไม่ยังไม่เจอก็อยากจะสอบถามนะครับ

วันนี้ถ้าเกิดได้พูดคุยกันจะถามอะไรเขาบ้างคะ

วันนี้ได้มีโอกาสคุยที่เขามีการกระชากแขนผมเนี่ย

ไปไปดูหลุมหน่อยไหมไปดูหลุมหน่อยไหม หลุมอะไรฮะ

หลุมฉี่ตรงนั้นน่ะ โอ้ผมผมผม

อันนี้ผมยอมมาก มันเหม็นมาก
อันนี้ก็คือศาลาใหญ่ ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะ
ภายใน สำนักที่มีการ
จัดเก็บจำพวกโรงศพไว้นะคะ

ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่บริเวณสำนักของพระบิดานะคะ

เดี๋ยวบริเวณด้านนอกนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทาง

คือผมสอบถามคร่าวๆกับลูกศิษย์นะครับเขาบอกว่าแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีการเปิดไฟไว้เพียงหนึ่งดวงเท่านั้นนะครับ
เพื่อส่องแสงสว่างเล็กน้อยจะไม่มีการเปิดใช้เครื่องไฟฟ้าอื่นมากมากนะครับ
เพราะว่า พระเนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่แบบเรียบง่าย อยู่นั้นสองศพ
เขาบอกว่าพระเนี่ยต้องอยู่เรียบง่ายแล้วก็ ไม่ไม่ใช้จ่ายสิ้นเปลือง
ผมไม่ว่าเรียบง่ายหรอกผมว่ามักง่ายมากกว่าเพราะมันเป็นเป็นที่หลวงฮะ
นี่เขาไม่ได้ว่าอยู่แบบเรียกว่าอยู่แบบมักง่ายแล้วมันสกปรกมาก
นี่แหละคือความมักง่ายถ้าคนเรียบง่ายมันจะไม่อยู่แบบนี้
เห็นบอกว่าตอนกลางวันนี้เราไปดูตรงนู้นมาแล้วมีอีกสอง
ตรงนี้สองศพฮะ เก็บไปแล้วแต่กิน แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการเก็บไปแล้วใช่ไหม

เดี๋ยวจะเป็นพื้นที่อีกจุดหนึ่งนะคะ
ที่มีการเก็บศพไว้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับเดินเข้ามาแล้วก็พบว่า มีศพบริเวณตรงนี้
โดยจะอยู่ด้านหลังค่ะตอนนี้ ตรวจสอบดูนะครับว่า เป็นอะไรนะครับ
แล้วก็ หากต้องตามมานะครับก็จะเห็นว่า โอเคบริเวณด้านหลังนี้ครับ
คุณผู้ชมค่ะยังมี โรงศพเนี่ยตั้งอยู่บริเวณ
ด้านหลังจำนวนสองโลง เจาะ อ่าเขาเรียกว่าสายซึ่งภายในสายเนี่ย
ก็จะเอาน้ำเหลืองไหลออกมาเข้าสู่บริเวณถังนะครับ
มีทั้งหมดสองถังมีสองโลงนะครับ อันนี้คือ
ซึ่งบริเวณภายในโรงศพนะคะตอนนี้ก็คือ ตัวศพ
หมอปลาสำรวจพื้นที่ปฏิบัติธรรมของพระบิดาโจเซฟเขานะ
ซึ่งตัวเขาตอนนี้ได้ประกันตัวไปก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะฮะ
แต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่คงกันพื้นที่ไว้ก่อนแหละมันต้องตรวจสอบอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่นี่
นะคะก็ฝากคุณจ๋าแจ่มสีนะคะตามหมอปลาไปต่อ
เผื่อมีอะไรคืบหน้าก็แจ้งเข้ามาว่าพระบิดาร่องหนจริงหรือเปล่า
หรือว่าเจอตัวไหมหรือยังไงนะคะแต่ว่าขอพูดต่อเนื่องจากหมอปลานิดนึงค่ะ
อย่างที่หมอปลาพูดนี่ถูกต้องเลยนะคะว่ายังไงฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาก่อนหน้านี้ที่กินของเสียของพระบิดาโจเซฟอะค่ะอืม
ไปหาคุณหมอนะคะไปตรวจร่างกายนะคะ
เนี่ยคุณหมอดังหลายท่านอาจารย์ออสคุณหมอเนี่ยคุณหมอก๊อฟเพจคุณหมอเนี่ยเพจหมอสตอรี่เนี่ย
บอกเลยว่าการที่คุณกินของเสีย หมายความว่าคุณตายผ่อนส่ง
คุณก็เอาของไม่ดีเข้าสู่ร่างกายนั่นของเสียของคนอื่นด้วย
เท่ากับคุณตายผ่อนส่งคุณไปตรวจร่างกายซะโอ้โหนะคะ
นี่หมอปลายังทิ้งท้ายเมื่อสักครู่เลยนะช่วงระหว่างที่คุยกันอยู่
คุณจ๋าจำศรีก็อยู่ด้วยบอกเดี๋ยวสัปดาห์หน้าใช่ไหม
จะไปภาคเหนือจะไปจัดการอรัชชีหรือว่าพระนอกรีดเนี่ย

ใช่เดี๋ยวท่านรอดูต่อไม่มีแผ่วแล้วหมอปลาไม่มีแผ่ว